เป็นการทวงหนี้ค่อนข้างจะโหดเหมือนกัน
ขับรถตามประกบรถของลูกหนี้
ทำให้ลูกหนี้เข้าใจว่าคนขับรถตามเขาเป็นโจร
จะมาขโมยของหรือเปล่าก็มีการเหยียบคันเร่งแบบสุดชีวิตเพื่อต้องการจะหนีครับ
สุดท้ายไปชนรถของชาวบ้าน
เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด

ไปสตูลสามหนึ่งสองไปสตูลสามหนึ่งสอง โตโยต้าวีออสค่ะ สองสองคัน ไปเก้าข้าง
นั่นนี่ นั่นไปเก้ากลาง
ที่กลับเป็นตัวเดียว ก่อไก่ขอควาย สามหนึ่งสอง อย่าต่อยอย่าต่อยได้ นี่มันมันดัก สามหนึ่งสองไปมันดักจนแล้วจนแล้วบอกเตี้ยไว้ว่าจนแล้ว ให้ตำรวจมาจนแล้ว จนแล้วมาจนกับรถ ไอ้อะ มา หยุดก่อน ไปนะ
ตอนนี้อยู่อะไรไม่รู้นี่

ภาพที่เห็นนั้นเป็นพนักงานของบริษัททวงหนี้
จากไฟแนนซ์ต้องการจะมาทวงหนี้เจ้าของรถคันนี้

ห้อมล้อมมาขับไล่ทุบกระจงกระจกอะไรแบบนี้ก็ตกใจขับรถหนีกันไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สงขรานะฮะนางรัศดาลิ้นหลงอายุห้าสิบสามปีบอกว่าเธอถูกกลุ่มชายชะกัน
ขับรถเก่งวีออสไล่ตามระหว่างทางที่จะไปเยี่ยมลูกชายที่อำเภอครองหอยโข่ง
รถที่ขับตามมามีการขับมาสองคันพยายามขับแซงขับเบียดขับปาดให้เธอจนมุม
ส่งสัญญาณให้จอดแต่ตอนนั้นเธอคิดว่าน่าจะเป็นโจร
เธอมากับครอบครัวรวมหกคนมีผู้ชายสองผู้หญิงสาม
แล้วก็หนึ่งคนเป็นโรคหัวใจด้วยแล้วก็มีเด็กด้วยอายุขวบเศษ
ทำให้ทุกคนตกใจสุดขีดต้องขับรถหนีสุดชีวิตเพื่อหาทางไปพึ่งตำรวจ
ตลอดทางมีคนในรถพยายามโทรหาตำรวจเพื่อสอบถามเส้นทางเพราะว่าเป็น
จังหวัดตรังจะไปจังหวัดเป็นคนจังหวัดตรังไม่รู้จักพื้นที่มา
ก่อนนะฮะทำให้ขับรถเข้าไปตามซอยเปลี่ยวแล้วก็เป็นเส้นทางเล็ก
ไปวนมาอะไรแบบนี้นะฮะนี่เป็นภาพที่เขาถ่ายในรถเลยนะครับ
ทีนี้จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยไปถูกขับรถชนท้ายรถของเธอเอง
ก็ไปเฉียวรถของชาวบ้านด้วยจนไปต่อไม่ได้แล้วก็มีผู้หญิงตามที่เห็น
ภาพเลยวิ่งมาทุบกระจกเปิดลงมาลงมาแบบนี้นะฮะสุดท้ายก็มี
กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ไปล้อมรถเอาไว้นะฮะแล้วก็มีผู้ชายลงมา
จากรถยกบัตรที่ป้ายแขวนคอให้ดูว่าเขามาจากไหนแสดงตัวว่าเขามาจาก
บริษัทไฟแนนซ์รถในอำเภอหาดใหญ่ที่สงขราต้องการจะมาทวง
หนี้เพราะเจ้าของรถติดค่างวดรถเอาไว้นะฮะจังหวะนั้นตำรวจมาถึง
พอดีครับก็เลยมีการอะลงไปแล้วก็ไปคุยกันต่อที่โรงพักนะฮะ
นางรัศดายืนยันเขามีการโอนค่างวดรถครบแล้วรวมเจ็ดสิบสองงวดงวด
ละเก้าพันบาทแต่บางครั้งเธอก็ลืมบ้างสามีลืมบ้างไม่ว่างบ้างก็
ช้าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้ค้างค่างวดและไม่เคยได้รับใบแจ้ง
มาก่อนนะครับจึงไม่รู้ว่าที่จ่ายช้าไปเนี่ยมันมีค่าติดตามทวง
หรือเปล่าเพราะไฟแนนซ์ไม่เคยแจ้งมาก่อนที่เขาต้องตามเนี่ยเขามาตาม
ค่าติดตามทวงหนี้ อ๋อ เออแต่ว่าไฟแนนซ์ก็ไม่เคยแจ้งบอกเรื่องนี้ไง
เคยแจ้งมาถึงก็อย่างนี้มาล้อมหน้าล้อมหลังเลยก็ตกใจไง
เออทีนี้ระหว่างตอนที่รอจะคุยกันเนี่ยนะคะกลุ่มคนนี้เขายังแอบบังคับ
ให้ลูกสาวของนางรัศดาเนี่ยนะขึ้นรถไปที่ธนาคารคือให้ขึ้นรถไป
ธนาคารเพื่ออะไรคุณผู้ชมเพื่อให้โอนเงินค่างวดแล้วก็ค่าติดตาม
ทวงถามรวมทั้งหมดสามเดือน สามเดือนเนี่ยมันเป็นเงิน สี่หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบ บาทนะคะ อืม
แล้วบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดจ่ายที่เหลือทั้งหมดเนี่ยจะไม่เอาเรื่อง
ซึ่งตอนนั้นนางรัศดาแล้วก็ตำรวจก็ยังไม่รู้นะไม่ทราบเรื่องนี้
สุดท้ายไอ้เรื่องค่างวดเนี่ยเคลียร์จบนะแต่ว่านางรัศดาเองก็ได้เตรียมเข้าแจ้งความกับตัวแทน
เพราะว่าพฤติการก็คือทวงเหมือนแบบเหมือนตามมาไล่ล่ามาไล่ทุบรถแบบนี้
สมมุตินะถ้าเกิดว่ารถคว่ำขึ้นมาเนี่ยอาจจะเสียชีวิตกันหรือถ้าเกิดมีใครเสียชีวิต
ใช่ครับแต่ว่าล่าสุดทั้งสองฝ่ายไปคุยกันกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจรจาก็เป็นอันว่ายอมความยอมยุติเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไม่มีการแจ้งความใดฝ่ายเจ้าของรถก็จ่ายเงินครบแล้วนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการจบลงด้วยดี ค่ะ